ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตี
แสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้คุยกันถึงเรื่องของคดีที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงหน่อย
ว่าเป็นเรื่องกระทำชำราวข่มขืนรุมโทรมแหมมีมาอีกแล้ว
แล้วก็แต่ละเรื่องก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคนใกล้ตัวทั้งนั้น
เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับเยาวชนอายุไม่เท่าไหร่เองก็ถูกกระทำแล้ว
อย่างเรื่องของพังงาพูดกันมากเลยคุณชูวิทย์ค่ะ
ที่โคกลอย ที่ตะกัวทุ่ง จังหวัดพังงา
ท่านผู้ชมครับคดีทางเพศนั้นเป็นคดีที่ จะต้องรีบ สืบสวนสอบสวนโดยรวดเร็ว
เพราะว่าระยะเวลาเนี่ยเนิ่นนานไปหลักฐานเนี่ยก็จะจางหายไป
กรณีนี้เด็กอายุปัจจุบันเนี่ยสิบห้าเหตุเกิดเมื่อตอนอายุ

แม่เขาไปร้องเรียนกับมูลนิธิ มุสลิม เพื่อสันติ ที่จังหวัดภูเก็ต มุสลิม
บอกว่าลูกตัวเองเนี่ยอายุสิบสี่เนี่ยถูกกระทำชำราวถูกรุมโทรมนะครับ

ในหมู่บ้านซึ่งเป็นหมู่บ้านมุสลิมใช่ไหม

แม่ก็เป็นชาวมุสลิมนะครับ
ไปร้องว่าถูกกระทำชำเลาถูกรุมโทรมต่างเหล่านี้เนี่ย
จนกระทั่งเขาบอกว่าถึงสี่สิบคน
คือเด็กเนี่ยถูกรุมโทรมจากคนสี่สิบคนด้วย
ระยะเวลาห่างกันเนี่ยหกครั้งนะครับ

ต่ำสุดก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด คนนะครับ
ในสถานที่ต่างกันไม่ว่าในบ้านของแม่เอง
คือพ่อและแม่เนี่ยเป็น คนรับจ้างกรีดยาง
การกรีดยางเนี่ยก็ต้องออกไปตั้งแต่มืดแล้วครับ
ตีสาม ออกไป
ในช่วงระหว่างนั้นก็ทิ้งลูกสาวไว้โดยตามลำพัง
เมื่อลูกสาวอยู่ในบ้านเนี่ย
ก็จะมีคนในหมู่บ้านมาล่อลวงนะครับ
รู้ว่าลูกสาวอยู่บ้านตามลำพังคนเดียว
ก็เข้าไปข่มขืน
แรกแรกเนี่ย ก็มีการดำเนินคดีจับนะฮะ

แต่ภายหลังเนี่ยก็ปรากฏว่ามีมากกว่านั้น
โดยเด็กยืนยันกับสหวิชาชีพคือ
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยการสอบสวนต้องผ่านสหวิชาชีพ
ซึ่งมีอายการมีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ นะฮะ
เด็กยืนยันว่า ถูก รุมโทรมเนี่ย
ในระยะเวลาเนี่ยหกครั้ง
แตกต่างกันทั้งสถานที่ทั้งเวลานะครับ

คำว่าขนำของคนใต้เนี่ยก็คือ
กระท่อมล่ะครับของคนภาคกลาง
ขนำนั้นก็อาจจะไว้เฝ้าสวนยาง
หรือขนำที่เป็นกระท่อมที่อยู่ตรงบริเวณชายหาดนะฮะ
ปรากฏว่าให้เสพยาแล้วก็ลุมโทรม
การลุมโทรมนั้นตามกฎหมายนะครับ
ก็หมายถึงว่า คนตั้งแต่สองคนขึ้นไป นะฮะ มีกระ
กระทำกับเด็กไม่ว่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ถ้ารุมโทรมเนี่ยโทษมันก็ค่อนข้างจะหนัก

ถ้าผู้ที่ถูกกระทำนั้นบาดเจ็บสาหัสเสียชีวิต
นั้นก็ไปได้ถึงประหารถึงตลอดชีวิต

เกิดความคิดเห็นออกมาสองฝ่ายด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ฝ่ายหนึ่งก็คือฝั่งของชาวบ้าน
ชาวบ้านที่อยู่ข้างในเขาบอกอุ้ยเป็นไปไม่ได้
คนยืนยันว่าที่จับมาเนี่ย
แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยไม่เคยยุ่งเกี่ยว
แม้จะมีรายชื่อก็บอกว่าไม่เคยเกี่ยวข้องเลย
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่เคยไปทำอะไรเรื่องบัตรสีบัตรเถลิงแบบนั้น

ไอ้ที่มีชื่ออยู่เนี่ยไม่จริง
แม่เด็กเนี่ยคงจะกุเรื่องขึ้นมา

ชาวบ้านบอกทำให้เสียชื่อธรรมดาหมู่บ้านนี้
คนเข้ามานั่งชมทิวทัศน์ธรรมชาตินะ
มีความเป็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นชาวประมงกรีดสวนยาง
ไม่ได้มีข้อเสียหายอย่างนั้นมาก่อน
พอพูดอย่างนี้ก็เกิดคำทำให้ในหมู่บ้านเสียหาย

ใครจะชี้ตัวมาเลยสี่สิบคนเนี่ยใคร

อีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็คือฝั่งของแม่เด็กผู้เสียหาย
แล้วก็มูลนิธิก็ยืนยันว่าเด็กเนี่ย
ยืนยันแล้วว่ามีสี่สิบคนจริง

เป็นไปได้ไหมคะมีหลายคนตั้งคำถามว่าเป็นไปได้เหรอ?

มีทั้งเป็นอดีตพระ

ถ้าถามส่วนตัวผมนะครับ
ว่าเป็นไปได้ไหมว่าชายอายุเจ็ดสิบ
อันนี้ผมก็บอกว่าผมก็บอกว่าเป็นไปได้
นะครับสำหรับเด็กเยาวราชอย่างผม
สมัยก่อนผมอยู่เยาวราชอาแปะ
อายุเจ็ดสิบกว่ายังขึ้นโรงน้ำชาได้เลย
น้องน้ำชานี้ไปดูสาวแล้วค่ะ
สมัยก่อนทำสถานบริการอาบอบนวดก็มีคน
ผู้ชายอายุเจ็ดสิบก็มีครับ

เพราะฉะนั้นถ้าถามตรงนี้เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้
เด็กก็ยืนยันว่ามีทั้งห้าสิบก็มี

ก็มีคนรู้สึกว่าเอ๊ะจะเป็นไปได้หรือคุณนิว

ถึงบอกว่าเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
แรกทางตำรวจก็จะทำงง
ว่าไอ้คดีมันก็มันเหตุเกิดมาตั้งปีนึงแล้ว

ส่วนคดีที่สองเกิดที่หนองแคร์จังหวัดสระบุรี
ก็เป็นเด็กเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟอายุยี่สิบเศษ
เหตุเกิดเมื่อประมาณสิบสามสิงหาก็คือเดือนที่แล้ว
ก็ปรากฏว่าถูกชักชวนไปกินหมูกระทะ
กินหมูกระทะที่บ้านนึง

แต่ละคนนี่ก็ล้วนจะเป็นลูกคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
ลูกผอโรงเรียน ลูก ผู้ใหญ่บ้านลูกดาบตำรวจ นะ ค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่เรียนวิศวกรด้วย
ทั้งสี่คนก็พาผู้หญิงคนนี้ไปกินหมูกระทะ
กินไปกินมาปรากฏว่าเด็กผู้หญิงคนนี้

อืมอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนี่แหละครับ
ก็มีการแจ้งว่าฆ่าตัวตาย
ทั้งที่ในบริเวณนี้ก็ยังเจอถุงยาง

เจอสภาพคล้ายกับยาเสพติด

บอกว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตายเองแน่นอน
เป็นไปไม่ได้ไม่เคยฆ่าตัวตายไม่เคยคิด
ลูกเขายังยืนยันเลยว่าวันที่สิบเอ็ดจะมาไหว้แม่
ไหว้อะไรกันเรียบร้อยไม่มีการบอกเลย
ไม่มีลักษณะว่าเป็นการฆ่าตัวตายไม่เคยคิดและก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ตอนแรกก็ตำรวจก็สรุปว่าไงสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
สรุปไปอย่างนั้นเลยตำรวจที่หนองแคร์บอกการฆ่าตัวตาย
ตอนหลังเมื่อพ่อแม่ของผู้หญิงเนี่ยมาร้องเรียนนะฮะ หาสื่อนู้นหานี่รู้สึกไทยรัฐก็มา

พอร้องเรียนไปมาก็มีการสอบท่านศรีวราลงไปเองนะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่การฆ่าตัวตาย
เชือกสายโทรศัพท์ที่รัดคอเนี่ยมันก็ดูน้อยไปร่างกายมีการทำร้ายอวัยวะเพศบวม

มันก็เป็นเรื่องแปลกนะท่านผู้ชมครับ

แปลกตรงที่ว่าทำไมแรกถึงเชื่อว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่มันเงียบไปดื้อจบซะง่ายอย่างนั้น
แล้วทำไมในกรณีของโคกลอยที่พังงา ทำไมแม่เขาไป ต้องไปร้องกับมูลนิธิ
คือเดี๋ยวนี้ไม่ได้ร้องกับตำรวจแล้วเหรอคุณนิว
ตำรวจก็ยังเป็นที่พึ่งประชาชนนะคะ
ร้องแล้วตำรวจแล้วที่หนองแคร์ปรากฏว่าไปบอกว่าฆ่าตัวตาย
ทั้งที่ตอนหลังมาชักจะมาแล้วแล้วก็มาจับสี่คนนี้ละ
สารอนุมัติออกหมายจับแล้ว สี่คนที่บอกลูกคนดังในพื้นที่เนี่ย อ่า
แต่เจ้าตัวก็ยังปฏิเสธนะ
ครับแต่ว่าตำรวจก็กลับแล้วไง แรกบอกว่า ฆ่าตัวตาย

เพราะมีหลักฐานนะมีเรื่องของ แล้วก็แปลกว่า
พยานต่าง คุณคุณนิวไปกินหมูกระทะเนี่ย
แล้วทำไมจะไปฆ่าตัวตายกับบ้านคนอื่นเขา
คือไม่ได้มีเหตุปัจจัยอะไรที่จะให้ฆ่าตัวตายณเวลานั้นเลย

มันเป็นไปไม่ได้คนจะฆ่าตัวตายเนี่ยมันต้องมีอะไรที่
ลักษณะที่การส่อแวว ผิดหวังไหม
เป็นผู้หญิงอาจจะผิดหวังเรื่องความรัก
เขาบอกว่าเสียใจไงเลิกกับแฟน
แต่ก็บอกอีกแหละว่าคนที่ตายไปไม่ใช่แฟน

เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าไอ้คดีอย่างนี้
คดีการลุมโทรมและก็ และก็ ถ้าอย่างนี้เนี่ย ในกรณีของหนองแคที่ฆ่าเลยนะ กระทำชำเรา ข่มขืน ค่ะ เออ โหดร้ายนะคะ

กระทั่งไปถึงรุมโทรมคือข้อหานักนะครับ
ลักษณะอย่างนี้มีการอำพลางกันไหม?
และในประวัติศาสตร์ในอดีตในเรื่องเกี่ยวกับข้อหาอย่างนี้
จำได้ไหมที่พรมพิรามที่พิศนุโลก
คืนบาปพรมพิรามพูดกันมากต่อ
ลืมกันหมดแล้วครับในช่วงนั้นก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรคน
ผู้หญิงไปฆ่าตัวตายนอนพาดให้รถไฟละทับ
ตอนหลังจับได้หลายคนนะผู้ชายกลับกลายเป็นการ รุมโทรม
แล้วก็เอาผู้หญิงคนนี้ไปนอนพาดกับรางรถไฟ
พลางคดีครับคดีอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังครับ
ถ้าอย่างนั้นพลาดไม่ได้ช่วงหน้าตีแสกหน้าเรื่องของคดีทางเพศสักครู่ค่ะ
ก็ยังเป็นประเด็นสะเทือนขวัญสะเทือนสะเทือนใจนะคะ
สำหรับกรณีคดีที่เกิดขึ้นทางเพศ
โดยเฉพาะกับผู้หญิงแล้วก็เด็กอย่างกรณีพังงาเองนะคะ
ตอนนี้หลายคนก็จับจ้องแหละว่าตกลงแล้วเนี่ยสี่สิบคนเป็นใครบ้างอยากให้จับได้
ชาวบ้านในพื้นที่เองเขาก็กังวลเรื่องของชื่อเสียงของหมู่บ้านเหมือนกัน

คือคดีทางเพศเนี่ยท่านผู้ชมครับแกล้งกันได้เป็นเรื่องจริง
แกล้งกันนะคะ แกล้งกันได้อันนี้เข้าใจอยู่
คือคดีทางเพศเนี่ยมันก็เป็นคดีที่บางเรื่องเนี่ยอาจจะยังไม่ชัด
เพราะว่ากฎหมายเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดกับผู้หญิง
เหตุการณ์แบบนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังเรื่องเล็ก
นะครับเช่นเอาเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่กันแกล้งกันก่อน ค่ะ
เด็กผู้หญิงอายุเก้าขวบสิบขวบอยู่ในชุมชน
เคยไปซื้อขนมกันอยู่บ่อยกับร้านของตาลุงคนนี้ โอเค
ก็ปรากฏว่าลิงคนนี้เอ็นดูนะจับแก้มหยอกนะให้ขนม
เด็ก อยากได้ขนม ได้ขนมกลับไปก็ไปบอกแม่แม่บอกไปไหนมา
เมื่อกี้ไปซื้อขนมนะเอ๊ะทำไมมีรอยเปลือเปื้อนตรงที่หน้าอกอะ
เมื่อกี้ลุงคนเมื่อกี้จับหน้าอกอ้าวทำอย่างนี้ได้ไง

ถามว่าลุงทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมลุงบอกไม่ได้ทำ
เมื่อกี้นี้ที่เลอะที่เสื้อเนี่ยเลอะก็เลยปัด
ปัดหน้าอกเด็กเก้าขวบสิบขวบอะใช่ไหม
แม่ไม่ยอมไปแจ้งความบอกว่า
จ่ายมาเลยนะค่าเสียหายสองหมื่นถ้าไม่จ่ายมาสองหมื่นเนี่ยจะไปแจ้งความ อ่า
ลักษณะอย่างนี้ เป็นลักษณะหนึ่งของคดีทางเพศ
พอไปถึงจะกลายเป็นว่าลุงคนนี้ลามก

ก็พยานหลักฐานก็อยู่ที่เด็กนี่แหละครับยืนยันว่าลุงมาจับหน้า

กลายเป็นคดีอาณาจารย์ คดีทำนองนี้ ในคุกมีครับ

ก็ค่อนข้างจะเยอะอีกกรณีหนึ่ง
เป็นนักศึกษานุ่มนะครับ

ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวกลางค่ำกลางคืน
และไปถูกใจกับผู้หญิงนะครับ
ก็พากันไปเต็มใจเอาอย่างนี้ละกันเต็มใจ

อายุเกินสิบอายุคนนั้นไม่รู้สิครับ
ไม่เกินสิบแปดนะครับไม่เกินสิบแปด
เด็กผู้หญิงอายุไม่เกินสิบแปดสิบเจ็ดแต่ว่าก็เข้าไปในสถานที่อย่างนั้น
ผู้ชายก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับเต็มใจโดยการทำไป
แต่พอออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าผู้หญิงเนี่ยไปแจ้ง

ไปเต็มใจนะครับลักษณะนี้ก็เป็นการแกล้งกันอย่างหนึ่งนะ
ถามว่ามันก้ำกึ่งนะฮะระหว่างความพึงพอใจ
แล้วก็ตอนหลังก็อาจจะมีอะไรขัดใจกัน
ลักษณะที่ผมเล่าคือลักษณะของการแกล้ง
เอาล่ะทีนี้ไปดูลักษณะของที่พังงานะครับ

คือแม่เนี่ยลูกคนนี้
เด็กผู้หญิงคนนี้นะเป็นลูกติด
ก็หมายความว่าเด็กเนี่ยไม่ได้เติบโตในชุมชนนี้
เป็นลูกติดแม่มาแล้วไปอยู่กับพ่อใหม่ที่ชุมชนนี้
ลักษณะนี้ก็อาจจะเป็นไปได้

อาจจะไม่มีเด็กอาจจะไม่ได้ใกล้ชิด
เติบโตในชุมชนไม่มีใครใกล้ชิดด้วย
ในระหว่างนั้นนะฮะในช่วงตีสองตีสาม
พ่อแม่ออกไปกรีดยางทิ้งเด็กไว้ตามลำพัง
ก็เป็นไปได้ว่าเด็ก อาจจะโดนกระทำนะครับ
ประการถัดมาในบริเวณนั้น
ถามว่าเหตุเกิดเนี่ยเมื่อปีที่แล้ว
แล้วก็มีอะไรนะที่เขาบอกว่ามีการถ่ายคลุ้งถ่ายคลิป
คนในนั้นยอมรับไหมยอมรับแล้ว
สามคนก็โดนคดีโดนดำเนินคดี
อายการสั่งฟ้องว่าข้อหาลุมโทรม

ที่เด็กเนี่ยให้การกับตำรวจสหวิชาชีพต่างเนี่ย
ยืนยันว่ามีมากกว่าสามคน
สูงไปถึงสี่สิบคนโดยบางครั้งเนี่ย
กระทำที ห้าถึงเจ็ด คนสูงสุดถึงสิบคน
และในขณะเดียวกันก็เคยเห็นด้วยว่ามีผู้หญิงคนอื่นถูก

โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเกิดเหตุโดยทันทีก็จะพาไปหาหมอ
ที่โรงพยาบาลไปตรวจสภาพร่างกายก่อน
ซึ่งตัวนี้เป็นหลักฐานยืนยันอย่างหนึ่งครับท่านผู้ชม
แต่พอเวลาผ่านไปปีนึง
การตรวจมันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่เห็นแล้ว ไม่มีพยานหลักฐานแล้วนะครับ มันไม่เห็นหลักฐาน ประจักษ์เลยนะคะ
พยานหลักฐานก็จะมาอ้างอิงจากการที่เด็กอย่างเดียว

ข้อต่อสู้ของคนอื่นก็อาจจะพูดเสียงแข็งได้ว่า
ไม่เกี่ยวไม่เคยทำไม่เคยยุ่งไม่มีหลักฐาน
ลักษณะอย่างนี้มันก็มีเกิดขึ้น
ถามว่าไอ้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
จะต้องดูจากใครครับ
ต้องดูจากเด็กแล้วป่ะคะ?

คือแม่เนี่ยจะต้องมีต้องคอยดูฮะ
ถ้าโดนไปสี่สิบคนเนี่ยอาการเด็กต้องออกแล้ว
ถูกไหมครับต้องมีอะไรผิดปกติแล้ว ค่ะ
คืออย่างน้อยตรงนั้นที่สิ่งที่เขาบอกว่าเปลี่ยน
ก็คือเรื่องของอารมณ์ความหวาดระแวงหวาดกลัวของน้อง
แต่เรื่องร่างกายไม่เห็นได้พูดอะไรมากมาย
ใช่ครับคือคุณนิวครับ

ทำร้ายครอบครัว ค่ะ จะทำร้ายฆ่าแม่เลย

เด็กแค่นั้น เองนะ ซึ่งกฎหมายเนี่ยก็ระบุไว้ชัดเจนว่า
ถ้าต่ำกว่าสิบห้าถ้าต่ำกว่าสิบสามนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
คือโทษมันจะหนักขึ้นตามจำนวนอายุที่น้อยลง

แต่กรณีลุมโทรมเนี่ยมันไม่ว่าเท่าไหร่โดนหมดฮะ
รุมโทรมก็คือเอาชายตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ย
ไปกระทำนะฮะ

กรณีที่ผมยกตัวอย่างที่พรมพิรามเนี่ย
ในอดีตเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะจำได้
ย้อนกลับไปเรื่องนั้นก็คือเรื่องของเอ่อ
คดีที่เกิดขึ้นที่อำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก
ที่มีผู้หญิงถูกรถไฟชนคอขาด
แล้วก็อ้างว่าเป็นผู้หญิงเสียสติ
แต่ทำไปทำมาปรากฏว่าเมื่อไปสอบเนี่ย
ผู้ที่ทำให้ความจริงเป็นปรากฏให้ใครครับ

เพราะฉะนั้นตำรวจนี่คือบุคคลสำคัญ

คดีหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กอายุต่ำกว่าสิบสี่ สิบสี่อีกคดีหนึ่ง ก็เป็นคดีที่
โดนรุมโทรมและก็ฆ่าด้วย

เกลือนบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ทั้งที่กางเกงในก็ใส่กลับนะครับ
ไม่เคยมีเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายมาก่อน
มีหลักฐานอวัยวะบวมอะไรต่างหลักฐานต่างเหล่านี้
บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นกระดานการมีเพศสัมพันธ์

ทิ้ง เพราะฉะนั้นคนที่บุคคลสำคัญเนี่ยอย่างกรณีพรมพิรามเนี่ย
ที่พิศนุโลกที่เกิดเหตุมาเมื่อประมาณสักยี่สิบปีก่อนเนี่ย
ก็คือตำรวจเนี่ยที่ให้ความสำคัญกับ
ในขณะนั้นของผู้เสียชีวิต

เพราะว่าวิธีการแบบนี้

ไม่ว่าจะสมยอมมันโดนหนัก

เพราะว่าเวลามันห่างกันตั้งปีนึง
เพราะฉะนั้นหลักฐานพยานที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงร่างกายมันก็เปลี่ยนไปแล้ว อายุเด็กเนี่ย

ถามว่าเรื่องอย่างนี้ถ้าทิ้งไว้นานเป็นปีเนี่ย
หลักฐานพยานอะไรต่างเนี่ยหายหมดครับ

ก็มักจะเอาเรื่องเวลาล่ะครับมันนานแล้วไม่ยอมรับ

ไม่ว่าคดีที่สุพรรณ

ถ้าเวลาห่างกันเนี่ยมักก็จะอ้าง

คือเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องคดีทางเพศซึ่งเป็นความเสียหาย

กฎหมายไม่ยินยอมอยู่แล้วที่จะให้คุณไปคุย

สมองมึนงงตาผ้าลายให้การด้วยความเครียด

การที่ใช้คนในหมู่บ้านสี่สิบคน
คนในหมู่บ้านก็จะต้องบอกอุ๊ยฉันเสียหาย

ตั้งสี่สิบคนในหมู่บ้านนี้ไปข่มขืนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้า

แต่ทางฝั่งหนึ่งก็ยืนยันว่าเป็นจริง

สภาพแวดล้อมเนี่ยมีโอกาสไหม
พ่อแม่ไปอีกยางตอนตีสองตีสาม

คือการสืบสวนในช่วงระหว่างที่เกิดเหตุ

ในที่หนองแคร์สระบุรีเนี่ยที่ผู้เสียชีวิตเนี่ย

เพราะไม่งั้นป่านี้ปิดบัญชีไปแล้ว

เป็นลูกของคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
เอาเรียกว่าดาบตำรวจก็ใหญ่แล้ว
อืมแล้วบ้านนอกอะค่ะนะฮะอันนี้เป็นลูกพอลูกผู้ใหญ่บ้านอีก
อืม ส่วนผู้หญิงนี่ก็ ลูกตาสีตาสาธรรมดา เพราะฉะนั้นคดีทางเพศเนี่ย
ผมยืนยันครับเพราะว่าโทษเนี่ยค่อนข้างจะหนัก
ผมเคยไล่เรื่องนี้เนี่ยให้ให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วนะฮะ
กรณีสองเจ็ดหกผู้ใดข่มขืนกระทำชำลาวผู้อื่นโดยขู่
โดยผู้อื่นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้นะครับ
ต้องระวังโทษจำคุก สี่ถึงยี่สิบ ปี
นะครับในกรณีที่กระทำชำเลาเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นอันตรายสาหัสระวังโทษ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
และถ้าเกิดถึงแก่ความตายโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต
โทษต่างเหล่านี้ถ้าเข้าคุกไปแล้ว
ท่านผู้ชมครับไม่ได้อภัยด้วย
แม้ว่าจะมีอภัยคนที่ติดในข้อหาคดีอนาจารย์
คดีรุมโทรมคดีเกี่ยวคดีทางเพศ

เป็นเรื่องยอมไม่ได้นะ ติดยี่สิบก็คือเต็มยี่สิบ

เดี๋ยวจะมาบอกว่าไอ้นี่มันไปติดสองสามปีก็ออกมาแล้ว
ใช่ครับติดเต็มครับไม่ได้ลดครับไม่มีส่วนลดใดทั้งสิ้น
พักโทษก็ไม่ได้ลดโทษก็ไม่ได้
เป็นเรื่องข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ
กระทำชำราวรุมโทรมเป็นคดีทางเพศ
และอีกเรื่องหนึ่งที่มันน่าจะน่าสนใจจากประเด็นของที่พังงา
ก็คือว่าการที่พ่อแม่ทิ้งให้เด็กอยู่คนเดียว
อยู่โดยตาม ลำพังตัวนี้เรื่องสำคัญครับท่านผู้ชมครับ เป็นยัง ไงคะ
กฎหมายไทยเนี่ย ยังไม่ได้ไปป้องกันก่อนเกิดเหตุของฝรั่งมีครับ
ผมไปดูมาแล้วครับ นะครับ ค่ะ
เขาระบุอย่างนี้เลยครับในกฎหมายในหลายประเทศ
และรวมทั้งประเทศอเมริกาก็อาจจะมีหลายๆรัฐ
เขาบอกว่าต่ำกว่าเจ็ดนี่คือทิ้งไว้ตามลำพังไม่ได้เลย
จะไม่ว่าตามลำพังในรถในสนามเด็กเล่นในสนามหลังบ้าน

ซึ่งเราหลายกรณีเจอใช่ไหม

ลักษณะอย่างนี้ทางต่างประเทศไม่ได้เลย
อายุแปดถึงสิบปีค่อนข้างจะละเอียดนะของฝรั่งเนี่ยคือ

ถ้าเจ็ดต่ำที่ไม่ได้ แปดถึงสิบนะครับ ไม่ได้เลย
เขาบอกว่าจะไว้ได้ตามลำพังเนี่ย

โอ้โหห้ามทิ้งไว้เกินกี่ชั่วโมง

ห้ามทิ้งไว้เกินหนึ่งชั่วโมง

เอ็ดถึงสิบสอง ทีนะ

เราเนี่ยไม่ได้กำหนดตรงนี้
แต่เราไปกำหนดโทษของคนที่กระทำความผิด

แม่คนนี้เขาอาจจะทิ้งลูกไว้ตามลำพัง
เพราะเขามีภาระในการเลี้ยงดูต้องไปทำงงทำงาน
บางคนทำงานกะกลางคืนก็ไปขังลูกไว้ตามลำพัง
จำได้ไหมเอากุญแจไปคล้องไว้ข้างนอก

เขาบอกว่าทิ้งไว้กี่ชั่วโมงรู้ไหมครับ

แล้วสักอายุเท่าไหร่ถึงจะปล่อยให้
อยู่ได้ด้วยตัวลำพังอิสระ

อายุสิบหกถึงสิบเจ็ดเนี่ยนะครับ

ไม่ให้ทิ้งตามลำพังเกินหนึ่ง

ฝรั่งฝรั่งแต่งตัวออกไปดินเนอร์

คนลูกทิ้งไว้ตามลำพังต้องมีอะไรครับ

ต้องจ้างมาเป็นพี่เลี้ยงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเพื่อมาเฝ้าเด็ก
ต่างประเทศเขาก็จะมีอาชีพที่ดูแลเด็ก

แต่โอเคครับเข้าใจว่าเขาสามารถมีปัญญาจ่ายได้

เขาทำมาหากินยังไม่รู้จักปอเลย

ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุยเรื่องของสาเหตุปัจจัย
ที่ทำให้เกิดคดีที่กระทำกับเด็กมากขึ้น
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการปล่อยให้เด็กอยู่ตามลำพัง

ยากแต่ว่าต่างประเทศเขามีเรื่องของมาตรการ
มาป้องกันเลยว่าอายุเท่าไหร่ไม่ควรจะปล่อยนานเท่าไห

คุณชุวิตยังไงคะ จริงครับ แม้ว่าในกฎหมายไทยเราเนี่ย
ในปีรู้สึกว่าสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย
ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องกฎหมายกันพอสมควร

ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดภรรยาเนี่ยไม่ยินยอม
ที่จะมีเพศสัมพันธ์ด้วยสามีไปกระทำเนี่ย
ภรรยาไปแจ้งความนี่โดนกันเป็นข่มขืน
แม้จะเป็นสามีภรรยา แม้จะเป็นสามีภรรยากัน

ก็ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้านะครับ

คนเอเซียก็จะถือว่าผู้ชายจะสามารถกระทำได้
โดยยุคปัจจุบันนี้เขาคิดถึงสิทธิมนุชนมากนะครับ
ถ้าเกิดภรรยาไม่ได้เต็มใจเนี่ย
แล้วคุณไปกระทำแล้วเกิดภรรยาเขาไม่ยอมขึ้นมาเนี่ย
เป็นเรื่องนะครับไอ้โจรคดีข่มขืนเนี่ย
เพราะฉะนั้นที่บอกที่บอกให้ท่านผู้ชมฟังก็คือ
สิทธิมนุษยชนแล้วก็ครอบคลุมไปถึงการดูแล เด็ก
เรามีปัญหาเนี่ยคุณนิวทำกับผมอ่านข่าวเนี่ย

เยอะค่ะคุณชุวิตก็พูดถึงเรื่อยว่าแต่ละปีเนี่ยมีเป็นแสนนะ
แต่คนที่จะเอาเรื่องเนี่ยมันไม่หลักหมื่นหลักพัน
คนอื่นเขาก็ไม่อาจจะไม่ได้เต็มใจมาให้การ
เพราะว่าการให้การเนี่ยถ้าเกิดอายุต่ำกว่าสิบแปดก็ต้องไปขึ้นศาลนะฮะ
ถ้าต่ำกว่าสิบแปดจริงก็มีสหวิชาชีพ
หมายความว่าไปให้การเขาจะไม่ได้ให้การแบบปกติ
เป็นการให้การไปโดยเด็กถามแล้วไปอยู่อีกห้องนึง
เป็นการอัดท่งอัดเทปอัดวีดีโอ
จะไม่ได้เจอกับจำเลยโดยตรง
แต่ถ้าเกินสิบแปดเนี่ยต้องไปเจอกันโดยตรง
แล้วก็อาจจะเจอคำถามเออฝั่งทนาย
อาจจะเอ๊ะนี่คุณเป็นการ สมยอมหรือเปล่า
เห็นเดินก็เอาไปเห็นเด็กเสิร์ฟเห็นว่าเดินกันไปกอดคอกันไป
คือลักษณะแบบนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ
เพราะคดีทางเพศเนี่ยพออายุมากแล้วเนี่ย
เกินสิบแปดก็อาจจะเป็นการก้ำกึ่ง
ตอนหลังเนี่ยไม่ถูกใจกันทะเลาะกันแล้วอาจจะมาเล่นงานกันเอง
แต่ในกรณีของเด็กอายุสิบห้าเนี่ยมันลำบากนะ
คือแม้ว่าเต็มใจเต็มใจเขาไม่ได้

อันนี้ถือว่าคุ้มครองสิทธิมนุษยชน

ทีนี้ที่ผมพูดให้ฟังว่าต่างประเทศเนี่ยเขาป้องกันเด็ก

เด็กอายุต่ำกว่าเจ็ดไม่ให้อยู่ตามลำพัง

ช่วงละสองปีสองปีฮะตั้งแต่ตั้งแต่สิบเอ็ด
คือแต่ละช่วงนี้เขากำหนดเลยว่าไม่ให้อยู่เกินกี่ชั่วโมงกี่ชั่ว
ผมเองก็เคยมีประสบการณ์ไปต่างประเทศ
แล้วก็ตอนกลางคืนปรากฏว่าลงไปคุยธุระ
คุยธุระยาวไปหน่อยลูกตื่นกลางวันไอ้ตื่นตอนกลางดึก ค่ะ
ยกโทรศัพท์นะฮะ
ปรากฏว่ายกโทรศัพท์แล้วก็มีเสียงเด็ก
ผมกลับมาเนี่ยตำรวจยืนเฝ้าหน้าห้องนะครับ
บอกว่านี่ผมดีนะว่าผมเป็นชาวต่างชาติ
แล้วก็เลยเตือนให้ฟังว่ากฎหมายของรัฐนี้
ไม่ให้ทิ้งเด็กต่ำกว่าสิบสี่โดยลำพัง
ตอนนั้นน้องอายุเท่าไหร่คะ

เราก็ลงไปข้างล่างเนี่ยนะครับ
ลงไปแบบไปกินข้าวทิ้งเด็กไว้ตามลำพัง

แต่ดีว่าเราเป็นชาวต่างชาติเขาก็เลยเตือนเรา
กฎหมายของรัฐนี้ไม่ให้ทิ้งเด็กต่ำกว่าสิบสี่ไว้ตามลำพัง

แต่กรณีของเราเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
พ่อแม่ต้องทำงานเข้าเวรกลางคืน
ออกไปทำกรีดยางเห็นไหมฮะ

เพราะว่าทุกคนต้องดินลนทำมาหากิน

จะมีคดีทางเพศทิ้งไว้ตามลำพังก็มีคนมาล่อลวง

ซึ่งในเด็กอายุขนาดนั้นสิบสี่สิบห้าเนี่ย

ปากเสียงก็ไม่มีแรงก็ไม่ได้ด้วย
แล้วถูกหลอกไง เออง่ายเลยนะ
ก็กลัวครับเพราะว่าอายุสิบสี่สิบห้าเนี่ย
ถามว่าความเจริญทางจิตใจ
หรือว่าร่างกายโตจริง

ก็ไม่เชื่อว่าอายุทำไมน้อย

แต่ว่าเรื่องของสังคมสติปัญญาอารมณ์เนี่ย
เราก็ต้องดูสิ่งแวดล้อมที่เขาเติบโตกันมาด้วย
แต่ว่าวันนี้เราน่าจะได้ข้อคิดในเรื่องของการทิ้งเด็กไว้ลำพัง
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เจอเหตุที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้น
ครับทีนี้อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยใคร
เขาเรียกอะไรเก่งเกียร์ถอยอะไรเนี่ยใช่ไหม
พุ่งมาชนรถข้างหลัง
แล้วก็อ้างว่าตัวเองถูกชน
แต่พอดีมีคลิปถ่ายให้เห็นคือเดี๋ยวนี้เนี่ยนะโกหกกันลำบากฮะอย่างนี้แหละครับ
ก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้นะทำอย่างนี้
แล้วถามว่ามันจะคนที่ขนกระบะไปขับอย่างนี้ก็คือ
นายเก่งก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ผมก็ต้องพูดเพราะเกี่ยวพันกับผม
เกี่ยวพันกับผมเพราะว่าเกี่ยวพันกับคุณด้วย
คุณนิวครับคือเราเป็นผู้ที่อ่านข่าว
ข่าวต่างยกตัวอย่างอย่างกรณีคุณสรยุทธ์
คุณสรยุทธ์แกพูดข่าวเนี่ยสิบปีคุณคิดว่าข่าวเยอะไหม
ที่ผ่าน ข่าวอาชญากรรมก็ผ่านข่าวข่มขืนข่าวฆ่ากันปล้นกัน ทุกเรื่องฮะ นับไม่ถ้วนหรอกค่ะ มีหมด
เพราะว่าแกเป็นคนเป็นนักเล่าข่าว

บางคนที่เขาอาจจะได้รับผลกระทบเขาก็รู้สึกไม่พอใจ
ก็นี่เป็นแค่หน้าที่ที่แกกระทำเหมือนกับเรานะครับผมก็อ่านก็อ่านยิ่งยิ่งคุณสรยุทธ์
แกอ่านข่าวจากไม่ได้วิเคราะห์อย่างเราด้วย
เป็นคนเล่าข่าวอ่านข่าวจากที่เกิดขึ้น

เก่งเกียร์อานี่นะฉายาที่ได้มา

อโหสิให้นายสรยุทธ์

คุณสรยุทธ์ก็พูดไปตามหน้าที่ของเขา
ซึ่งมีหน้าที่ในการเล่าข่าว

แล้วก็มีคนมาเจอว่าไปทานข้าว
แล้วก็บอกทราบเรื่องคุณสอรุณหรือยังว่า

เขาก็บอกไม่ทราบอโหสิให้คุณสรยุทธ์ซะ

นี่ยังไม่จบใช่ไหมหาเรื่องอยู่ใช่ไหม

มีคนถามว่าเกาะกระแสอยากจะดังอีกไหม
บอกไม่ตอนนี้ชีวิตก็กลับมาเป็นปกติแล้ว

เรือนจำหรือทางกรมราชธรรมต้องดูแล

ก็มีคนที่ไปติดอยู่ในเรือนจำ

อธิบดีกรมราชธรรมท่านกอบเกียรติเนี่ย ท่านจะ
เกษียณอยู่ค่ะในปลายเดือนนี้ก็ท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นผู้ที่มี
แล้วก็ผมนี่ไม่ค่อยได้ชมใครนะท่านผู้ชม แต่ผมอธิบดีผมไม่ได้รู้จักมักคุ้นเลยนะครับ
ไม่เคย ไปส่วนตัวไปคุยกับท่าน ไม่มีนะครับ ส่วนตัว อืมค่ะ
แต่ผมเห็นแกทำงานแล้วผมก็รู้สึกว่าคนที่จะทำงานได้ผลจริงต้องเข้าใจ
โดยเฉพาะระดับอธิบดีเนี่ยคุณมิ้นครับคุณนิวครับ
เข้าใจฮะต้องเข้าใจอะไรเข้าใจปัญหาอย่างกรณีเรือนจำเนี่ย
ผมถามหน่อยเถอะครับ คนเขาไม่มีอิสรภาพแล้วคุณนิวว่ามันเยอะไหม ทำไมคะ
โอ้แค่ไม่มีอิสรภาพก็ ยากลำบากแล้วค่ะ นะ นะแล้วก็ไอ้ไอ้จริงๆเนี่ย
หัวใจหลักคืออะไรเราไม่ต้องการให้เอาโทรศัพท์เข้าไป
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดต่อยาเสพติดเราไม่ให้เอาไอ้ยาเสพติดเข้าไปนะฮะ
ส่วนเรื่องบางอย่างเนี่ยโอ้โห มันดูแล้วมันจะไป สิทธิมนุษยชนหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ไอ้ผ้าห่มสามผืนเนี่ย ไอ้ผ้าห่มสามผืนนี้ มันจะค่อนข้างที่จะไปเอ่อ เขาก็
ล่วงละเมิดสิทธิมนุชนไหมนอนไปก็ต้องปวดหลัง
ถามว่าผ้าห่มสามผืนนี่มันจะไปช่วยอะไรเหรอว่า
คนเนี่ยมันจะมีจิตใจดีงามขึ้นหรือว่ารับอะไรที่มันมากขึ้นไหม
ในคุกเนี่ยโดยใช้ผ้าห่มสามผืนเนี่ย หรือว่าผมไม่ได้ให้เขาอยู่สบายนะ
แต่ว่าพูดถึงว่าถึงขนาดนั้นเลยเนี่ย
ผมว่าทางเรือนจำทางกรมราชธรรมมีการสวดมนต์อย่างนี้กล่อมกล่าวจิตใจ

เกี่ยวการขัดเกลาเลยแล้วไอ้ที่อะไรนะ คุณรู้ไหมในในเรือนจำไปซ้อมมวย คุณคิดว่านักโทษเนี่ยควรจะซ้อมมวยไหม เพราะมันเป็นเออนี่แล้วมันจะไปหาเรื่องชกผมมาดูประมันลำบากไงคุณชูวิทย์
ก็วิเคราะห์ได้เพราะผมเห็นของจริงนะครับผม
เป็นงานที่เป็นกีฬาที่ไม่ควรจะทำ

ถูกต้องครับเพราะว่ามันจะสร้างความรุนแรง
ถึงแม้จะเป็นการออกกำลังกายก็ยกน้ำหนักอะไรไป
สวดมนต์นี่เห็นด้วยเลยครับนั่งสมาธินี่ดีครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งใดเนี่ยที่เรือนจำกระทำเนี่ย

ซึ่งผมคิดว่าท่านอธิบดีคนนี้เสียดายว่าท่านเกษียณ

ท่านก็คงมีความสุขแล้วล่ะสิ้นเดือนนี้
ทำงานมาทั้งชีวิตได้พักก็ถึงเวลาของ
เสียดายคนที่มีความสามารถ
ค่ะแต่ก็เชื่อว่าทุกท่านทำหน้าที่อย่างเต็มที่
แล้วก็ท่านใหม่ถ้าจะมาก็คงเต็ม ที่เหมือนกัน แล้ว ไม่เหมือนตำรวจไหม
ทำไมคะ ก็พลตำรวจเอกกับพลตำรวจตรี
ทะเลาะกันแล้วมาบอกใครใหญ่กว่าใครเนี่ยมันก็น่าขำนะครับ
พลเอกมันต้องใหญ่กว่าพลตรีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องพูดเลยครับ
เพราะว่ามาพูดกันเนี่ยว่าไอ้พลเอกพลตีมันจะใหญ่กว่าพลเอกได้ไง
ไม่รู้แหละว่ามีอะไรอยู่ข้างหลังไหม

คุณผู้ชมก็คงตีแสกหน้าเรื่องนี้กันไม่ได้
ทั้งหมดทั้งมวลค่ะเป็นความรู้เป็นข้อมูลให้เราได้ตาสว่างกัน
พรุ่งนี้เจอกับคุณชูวิทย์อีกทีวันนี้ลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า